มาเรื่องตามคดีกันต่อทนายกิจสนะไปไปหาตำรวจ
บอกขอดูหน่อยทนายกิจสนะเริ่มสงสัยหลายอย่างแล้วนะขอสำนวนคดีหน่อย

ทนายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวยทนายความที่คุณพนิดานะครับมอบหมายให้ทำคดีคุณแตงโม

คือไปที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พบกับพนักงานสอบสวนเพื่อขอคำปรึกษาและจะขอดูข้อมูลที่ยังมีข้อสงสัยหลายอย่าง
แล้วก็ดูว่าสำนวนคดีมีช่องว่างช่องโหวตตรงไหน
จะได้หาพยาหลักฐานเพิ่มเติมโดยเฉพาะประเด็นใหม่
ทั้งเรื่องของบาดแผลที่ศีรษะและที่ตาซ้ายไม่เท่ากันนะฮะ
เขามีสี่คำถามครับสี่คำถามที่มาถามตำรวจที่จดมาเตรียมมา
เลือดของคุณแตงโมตรวจเจออะไรบ้าง
บาดแผลที่พบตรวจเจออะไรบ้าง
เอาอะไรมาเป็นหลักในการวิเคราะห์
ผลเลือดของคนบนเรือตรวจเมื่อไหร่ตรวจที่ไหน
แล้วก็คราบเลือดตรวจเมื่อไหร่ตรวจที่ไหน
ส่วนหลักฐานที่มียังไม่ขอเปิดเผยขณะนี้นะครับ
หากพบตำรวจแล้วยังไม่สิ้นข้อสงสัย
ก็จะปรึกษาคุณแม่พนิดาอีกครั้งว่าจะขอผ่าชนะสูตรใหม่
โดยการเข้าพบตำรวจนะครับแม่ก็ไม่ได้กำชับอะไรมาเป็นพิเศษครับ
เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณทนายก่อนนะฮะ
ผมจะพยายามเร่งรัดทุกอย่างให้เร็วที่สุดที่จะทำได้ในความสามารถของผมนะครับ
และในส่วนของประธานกรรมธิการนั้นก็อาทิตย์หน้าก็จะมีการประชุมนะครับ
ก็คงจะมีการ เร่งรัดกันให้มากขึ้นนะครับ
เพื่อที่จะได้มีการสรุปคดีกันออกมาให้เป็นที่แน่ชัด
แล้วก็คลายข้อสงสัยหลายส่วน
ก็มีคลิปหลายทางนะครับที่ส่งเข้ามาหาผม
แต่ที่สำคัญตอนนี้ผมอยากจะทราบสาเหตุแล้วก็อยากเห็นภาพถ่ายนะครับ
ว่ามันตรงบริเวณใบหน้าตรงบริเวณหัวในส่วนของกระดูก
มีการตรวจอะไรเป็นพิเศษไหมนะครับ
แล้วก็ใช้อะไรในการตรวจนะครับ

ข้อด้วยกันหลักที่ผมจะถามในวันนี้
แล้วก็อาจจะไปสอบถามพนักงานสอบสวนว่าจะให้ผมหาอะไรเพิ่มเติมให้อีก
เพื่อรูปคดีมันจะได้มีการเปลี่ยนแปลงกัน เนี่ยครับคุณผู้ชมครับขึ้นไปที่ผมบอกว่าไม่ได้อะไรลงมาเพราะพนักงานสอบสวนนะครับยี่สิบนาทีเอง

มาใหม่เร็วนี้นะฮะเบื้องต้นมีรายงานว่าสำนวนการสอบสวนมียี่สิบลังกระดาษ

ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคือน่าสนใจมาก
แสดงว่าคุณกฤษณะไปเนี่ยคว้าน้ำเหลวออกมา
ไม่ได้อะไรจากตำรวจเลยไม่ได้เห็นแม้แต่สำนวน
มันมีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะพันธุ์ตำรวจเอกวิรุษสิริสวัสดิบุตรนะคะ
ท่านเป็นเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูประบบกระบวนการยุติธรรมไทย
ท่านบอกว่าไอ้เรื่องบอกว่าสำนวนเป็นความลับเนี่ย

ทำไมคะคือพันธุ์ตำรวจเอกวิรุธบอกว่ามันไม่มีหรอก

ทนายกฤษณะยังเข้าใจผิดนะคะว่าไม่มีอำนาจไปดูสำนวน
เพราะอันไหนที่บอกว่าจะเป็นความลับไม่เป็นความลับเนี่ย
มันต้องมีกฎหมายรองรับ มันต้องมีกฎหมายรองรับเออใช่
มันต้องมีระเบียบนะคะและที่สำคัญ
ที่บอกว่าสำนวนเป็นเรื่องของความลับ
มันเป็นระเบียบเก่าของสตชที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายของปัจจุบันไปแล้ว
คือกฎหมายปัจจุบันเขาไม่ได้รองรับแล้วนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตรเลขาธิการสถาบัน
เพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมไทย

เออก็เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันนะฮะ

สำนวนเป็นความลับไม่สามารถเปิดเผยได้